ไปเก็บตกงานแต่งงานพี่ยุ้ยพี่ทันในช่วงสัปดาห์ที่แล้วกันหน่อยนะคะได้เจอ
เจอกับพลทหารมิคทองระยานะคะ
ต้องขออัปเดตกันหน่อยเพราะว่าอีกสี่เดือนเนี่ยจะปลดประจำการแล้ว
แต่ว่าคือลาราชการมาก็เลยไม่สะดวกให้สัมภาษณ์ออกสื่อ
แต่ว่าคือพี่แจ๊คเนี่ยเขามีโอกาสได้พูดคุยกับพลทหารมิกนะ
เขาบอกว่าบวชก่อนแล้วรับใช้ชาติก่อนแล้วแต่ตอนนี้ยังเหงาเลยไม่มีแฟนจ้า

นั่นน่ะสิส่วนอีกคู่นึงนะคะก็คือนิววงศกรกับน้องนาวทิสานาศ
คู่นี้เนี่ยตอนแรกโอ้โหออกสื่อนะเขาขอสัมภาษณ์เรื่องข่าวลือว่านิวจะย้ายช่องหรือเปล่าอะไรยังไง
แต่แหล่งข่าวเนี่ยเมาส์มาว่าน่าจะบ๊ายบายวิกหมอชิดอยู่เหมือนกันนะคะ
แต่ก็ยังไม่ขอพูดอะไรเพราะว่ายังไม่ถึงเวลายังไงก็รอเจ้าตัวออกมายืนยันกันอีกครั้งก็แล้วกันนะจ๊ะ

จริงแล้วเนี่ยคือถึงแม้ว่าเหล่าดาราในวิกหมอชิดเองเนี่ยจะบ๊ายบายจากต้นสังกัดไป
แต่ก็ยังมีความรู้สึกดีความสัมพันธ์ที่ดียังมาร่วมงานกันเจอเจอกันได้เพราะว่าต่างคนก็อยากจะเปิดโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเองเท่านั้นเอง
ใช่แต่ว่าช่วงนี้มันมีกระแสย้ายช่องจากวิกหมอชิดเยอะไงหลายคนก็เลยกลัว